ตอนนี้หลายพื้นที่ยังคงเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คืออำเภอบางบานพระนครศรีอยุธยา

บางบานเนี่ยเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เป็นทุ่งรับน้ำด้วย
วันนี้เองเนี่ยคาราวานทานใจไทยช่วยภัยน้ำท่วม สองพันห้าร้อย
ของไทยรัฐกรุ๊ปร่วมกันกับพันธมิตร
แล้วก็ตัวแทนทั้งผู้บริหารแล้วก็ตัวแทนผู้ประกาศข่าว
ก็ลงพื้นที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยคุณจุธารัฐไปมาแล้ว
วันนี้เป็นคุณรัชพรแล้วก็ผมแล้วก็ทีมงานอีกบางส่วน
ก็ลงพื้นที่ไปมาลงเรือไปด้วย
โอ้โหบางจุดเนี่ยท่วมประมาณอกเลยนะครับ

ไปดูกันครับว่าวันนี้ชาวบ้านเนี่ยหลังจากที่เขามารับแจกของแล้ว
เขาได้รับความสุขใจได้รับความอิ่มใจ
รวมถึงฝากขอบคุณถึงบรรดาผู้บริหารและพันธมิตรใจดีในโครงการนี้ด้วยครับ
วันนี้นะครับคาราวานช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมของ

เดินทางไปที่วัดบุญกนาวาสตำบลไซน้อยอำเภอบางบาน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ

ตัวแทนของทีมผู้ประกาศข่าวจากไทยรัฐทีวี
และพนักงานของไทยรัฐก็พร้อมกับหน่วยงานในพื้นที่นะครับ
นำถุงยางชีพจำนวน หนึ่งพัน กับอีก ห้าสิบ ชุด
มอบให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วม
ที่ตำบลไซน้อยแล้วก็ตำบลใกล้เคียงครับ
ซึ่งเดินทางมารับที่จุดเดียวกันก็คือที่วัดบุญกนาวาสแห่งนี้
โดยคุณวัชระวัชรพลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีบอกว่า
การที่ไทยรัฐกรุ๊ปนำถุงยางชีพมามอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่นี้
เนื่องจากว่าตำบลไซน้อยก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ครับ
ที่ถูกน้ำท่วมหนักเป็นประจำทุกปี
หวังว่าถุงยางชีพกับน้ำดื่มจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
ได้มีรอยยิ้มมีกำลังใจในการดำรงชีวิตต่อไปครับ
ทบหนักที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเราก็เลยเลือกที่จะมา ช่วยเหลือชาวบ้านที่อำเภอนี้ในวันนี้ครับถุงยังชีพนี้ก็จะช่วย ผ่อนเบาภาระแล้วก็ช่วยให้พี่น้องมีความสบายมากขึ้นก็อยากให้พี่น้องทุกคนที่ได้รับ ประสบภัยในรอบนี้นะครับให้ต้องมีกำลังใจนะนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
แล้วก็แน่นอนไทยรัฐเราจะอยู่เคียงข้างคุณ
ถ้าเรา มีพื้นที่ตรงไหนที่ต้องการความช่วยเหลือก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับ
แล้วเราจะลงไปช่วยคุณครับ
มาดูในฝั่งของประชาชนที่เดือดร้อนแล้วก็ได้รับถุงยังชีพในวันนี้กันบ้างนะครับ
ชาวบ้านจากตะบนไซน้อยตำบลใกล้เคียงก็อย่างเช่นตำบลบางชะนี
วันนี้ก็เดินทางมารับถุงยางชีพครับ
บอกว่ารู้สึกดีใจที่เห็นคนไทยยังมีน้ำใจ แล้วก็มีความห่วงใยซึ่งกันและกันครับ

ก่อนเที่ยงประมาณสักหลังเที่ยงครับ
ผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ปก็นำถุงยางชีพพร้อมกับน้ำดื่มลงเรือท้องแบน
เพื่อนำออกไปมอบให้กับชาวบ้านที่ไม่สามารถจะออกมารับถุงยางชีพได้ด้วยตัวเอง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนชะลาคนป่วยนะครับ
ที่สำคัญก็คือว่าชาวบางบานจากการสอบถามคนในพื้นที่เขาก็บอกว่าคนสูงวัยแล้วมักจะติดบ้านครับไม่ค่อยออกไปไหน
ระดับน้ำตอนนี้นะครับก็สูงประมาณสักช่วงเอวบางจุดเนี่ยระดับอกแล้วก็น้ำเชี่ยวไหลแรงด้วยนะครับ
โครงการทานใจไทยช่วยภัยน้ำท่วม คุณผู้ชมครับยังคงจะเดินหน้าต่อไปที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัย และจะเข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่อื่นๆต่อไป
คุณผู้ชมรอติดตามโครงการนี้จากทางไทยรัฐทีวี แล้วก็สื่อต่างๆของไทยรัฐนะครับ